โดนหมัดเหมือนกันครับทางด้านปลุกเสกเอาแล้วครับ

เอาละครับในช่วงโค้งสุดท้ายครับ

พยายามโยกพยายามจะตัดล่างครับปลุกเสก

พยายามจะเน้นที่หมัดขวาครับแต่เจอแข้งซ้าย
ขวางหน้าไว้แต่ตีไม่ได้ครับ
โอ้โหต้องทิ้งไพ่ใบสุดท้าย
พยายามจะชวนแลกหมัดครับวางแข้งซ้ายดักไว้ครับปลุกเสก
วางแข้งซ้ายอีกทียอดขุนศึกทะลวงลำตัว
พยายามจะกดคอกรรมการต้องแยกออกมา

ทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งซ้ายสวน
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับครบห้ายกเรียบร้อยแล้วครับ
คู่รองของรายการระหว่างทางด้านยอดปรับศึกสอนินไทย
กับปลุกเสกสกิตติชัยครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบแปดจุดห้า กิโลกรัม

นี่ครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับ
ทิ้งมาดึงแล้วคืน
นัวเนียแล้วก็ดุเดือดครับ
พยายามจะเข้าในกวาดล่าง
นี่แหละครับเป็นมวยที่แก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับ

ที่สำคัญสายตาดีแล้วก็รวดเร็วอีกด้วยครับ